นั่งตกปลาอยู่ที่ท่าน้ำของวัดอยู่เฉยใจก็คงหวังอยากจะได้ปลาละมั้งนะคะ
แต่กลายเป็นว่าอยู่ดีมีบางสิ่งบางอย่างลอยมาตรงหน้าเขา
หนุ่มคนนี้ช็อกสิคะแต่ตอนแรกคิดแวบแรกเอ๊ะมีตุ๊กตาเข้าไปดูใกล้ๆ
เฮ้ยศพคนตาย ลอยมาแบบนี้ตกใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ตำรวจสพสำรงใต้เลยไปดูค่ะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังมีคนแจ้งว่ามีคนพบศพลอยน้ำอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
อยู่ที่ท่าน้ำวัดสำรงใต้ค่ะที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงสวมเสื้อยืดคอกลม
ยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำคาดที่คาดผมสีน้ำตาลด้วย
ผิวขาวนะคะสูงประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี ไม่พบเอกสารหลักฐานอะไรติดตาติดตัวเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นใครตำรวจตรวจดูร่างกายเบื้องต้น
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
สักประมาณสองวันนำร่างของหญิงสาวเนี่ยแหละค่ะ
ส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจหาสาเหตุการตาย
คนที่พบศพคนแรกที่ที่ฉันเล่าให้ฟังตอนนั่งตกปลา คือนายบุญลือเป็นคนนะ
อายุสี่สิบเก้าปีพี่บุญลือบอกนั่งตกปลาอยู่หน้าวัดสำโรงใต้
อยู่ตรงท่าน้ำแหละเห็นบางอย่างลอยมาในน้ำ
ไม่แน่ใจเฮ้ยตุ๊กตาหรืออะไรลอยไปเสร็จไปตรงด้านหน้าโรงเรียนวัดสำโรงใต้
วิ่งเข้าไปดูใกล้ใกล้พังงะเลยว่านั่นคือศพฟังเสียงเลยค่ะ
เนี่ย มันลอยผ่านมาเนี่ยพอลอยผ่านไปนี้ปั๊บนะ
เห็นว่าโอ้นี่ศพนะผมเลยแจ้งบอกพี่มีพี่มีไปแจ้งใครทีว่าน่าเป็นศพเขาบอกใช่เปล่าวะใช่ เพราะเราเคยช่วยมาแล้วว่าใช่ว่าใช่
เบ็ดอันไหนที่ไปเกี่ยวศพอะ ไหน เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขา
ยังเอาเบ็ดตกปลาโยนไปเกี่ยวศพลากมาที่ท่าน้ำวัดด้วยนะคะแล้วตอนนั้น

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุตรงนี้และบริเวณใกล้เคียง
มีใครไปแจ้งความว่ามีคนสูญหายหรือเปล่าฝากประชาสัมพันธ์
ใครคิดว่าเป็นญาติแล้วก็อย่างที่บอกรูปภัณฑ์สันฐานแบบนั้น
มาติดต่อได้เลยนะคะ ครับผม